สวัสดีครับ ชื่อธนากรประมุติโต
เราไปเจอกันอยู่ที่นิวยอร์กที่ร้านอาหารไทย
ตอนที่ผมไปเรียนอยู่ครับผม
โดยหุ้นส่วนเราทั้งสามคนนะครับเราก็มีความเชี่ยวชาญต่างกัน
อย่างของผมเนี่ยผมจะถนัดในเรื่องของการบริหารร้านอาหาร
เพราะว่าก็ทำในร้านอาหารมาตั้งแต่เกิด
จากคุณแม่ อีกคนนึงจะเป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่น

สำหรับคนที่สามครับจะเป็นศิลปินอิสระ
ทำงานศิลปะโชว์อยู่ที่นิวยอร์กครับ
เราก็คุยกันว่าอยากจะกลับมาทำธุรกิจร่วมกันอีกทีนึง
ก็เลยเกิดร้านฮอตบันเนี่ยครับขึ้นมา

ว่าเราอยากจะทำเบอร์เกอร์ที่มันมีความแตกต่าง
เราอยากจะ present ออกมาในความเป็นเอเชีย
ความเป็นญี่ปุ่นในแบบที่เชฟเราถนัด
ก็เลยออกมาหน้าตาเหมือนข้าวปั้นโอนิกิริ

เราเปลี่ยนจากแป้งขนมปังเปลี่ยนเป็นแป้งสาลีแทน

เพื่อที่จะได้ให้ความขาวของตัวแป้งมันเกิดขึ้น
แล้วก็ที่แป้งขนมปังมันนุ่มขึ้นเนี่ย

ซึ่งมันจะทำให้ไอน้ำมันระเหยออก

ตอนแรกที่เราเปิดมาเลยสัปดาห์แรกครับ
ขายได้วันหนึ่งไม่ถึงพันครับ

จะทำไงให้คนมันเห็นได้กว้างมากกว่านี้
ในมหาลัยธรรมศาสตร์ที่เรามาเปิดสาขาแรกอยู่

เขาก็เลยแบบไปโพสต์ไปชวนเพื่อนปากต่อปาก
แล้วก็ทำให้ข้าวต้มบันติดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเปิดมา หก ปีกว่าแล้วครับ
ก็จากเมื่อก่อนขายได้วันละแบบสองร้อย สามร้อย แปดร้อย
จนถึงตอนนี้ก็คือวันละหลักแสนแล้วครับ
ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำบันกัน
เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ

ครับผมเราใช้ไก่อกอย่างเดียวนะครับ
จะเป็นแป้งสูตรที่เราผสมขึ้นมาครับ
มันก็จะมีความกรอบเป็นพิเศษนิดนึง
ทอดก็ประมาณสักสองสามนาทีครับ

ทำทิ้งนี่น่าจะหลายร้อยชิ้นเลยครับ
ไก่จะได้แล้วครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาได้เลยครับผม

ก็จะมีความขาวทรงก็จะเป็นประมาณนี้
เราก็จะแปะสาหร่ายตรงนี้

ไส้ก็เริ่มจากตัวซอสของเราก่อน
ซอสเราจะทำมาจากผักแล้วก็ผลไม้สิบกว่าชนิดครับ
แล้วก็เอาไก่กรอบใส่แล้วใช้ไม้นะครับเสียบ
นี่เป็นเมนู original เราเลยนะครับ ก็เป็น bun ไก่กรอบ
เดี๋ยวที่โต๊ะยังมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่จะเป็นเมนูขายดีของร้านเรานะครับตอนนี้
ตัวขายดีที่สุดก็จะเป็นตัวบันไก่กรอบราคา เจ็ดสิบห้า บาท
ถัดมาตัวนี้จะเป็นเซตครับผมก็จะมีมาทั้งตัวเช็คไฟ
ที่เป็นตัวผงของเราเองตัวนี้จะมีความเผ็ดเปรี้ยว
เครื่องดื่มจะเป็นชาญี่ปุ่นครับเป็นชาที่เรานำเข้ามาเอง
ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวบันแมงมุม
เราใช้ปูนิ่มครึ่งตัวแล้วก็ทอดเทมปุระ
หน้าตามันก็จะเหมือนแมงมุมโดนขนมปังงับนิดนึงครับ
ต่อไปก็จะเป็นเบนโตะไก่กรอบนะครับ
มีโปรโมชั่นสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วย

คือเราก็แค่อยากทำเมนูปลอบใจเด็กมาว่าแบบ

อย่าเพิ่งแบบคิดว่าทุกอย่างมันจะล้มเหลวกับแค่การเรียน

ช่วงผลสอบออกเนี่ยครับจะมากันเต็มเลยครับนักศึกษา
ตัวบันนะครับผมมันค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าที่อื่น

ตัวบันซอสแล้วก็เนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้
มันมีความเข้ากันได้ดีครับ

จะได้กินเบอร์เกอร์ที่แตกต่างจากที่อื่นมากครับ

เนื้อตัวบันมันมีความนุ่มแล้วก็หวาน

ซอสก็เข้มข้นมากเลยผมชอบ
แนะนำครับผมมาแล้วจะติดใจครับผม
นอกจากนี้เราก็จะมีเมนูของหวานให้ด้วยครับ

จะมีสี่รสชาติเป็นมันม่วง

จะเป็นตัวน้ำตาลทรายดำจากญี่ปุ่นที่เรานำเข้ามา
แล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นตัวคากิโกลิ

ใช้แป้งชิลาธรรมาโกะทำตัวดังโงะตัวนี้ขึ้นมา
แล้วก็จะเสิร์ฟมากับตัวน้ำแข็งใสที่เราทำจากนม
ข้างในก็จะมีตัวผงคินาโกะ
แล้วก็กินกับตัวคุโรมิสึครับ
ตัวนี้จะราคา ร้อยสามสิบห้า บาท

แรกก็จะเป็นธรรมศาสตร์รังสิตมีเกษตร บางเขน มีจุฬาแล้วก็มีบนห้างก็จะเป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วาน ส่วนต่างจังหวัดก็มีนะครับ จะมีที่อุดร แล้วก็มีสาขาขอนแก่นครับ สาขาธรรมศาสตร์นี่นะครับจะเปิด
สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม แล้วก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ส่วนสาขาอื่นติดตามจากในเพจนะครับ
หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ก็ได้ครับ
ถ้าอยากกินเบอร์เกอร์ที่แตกต่าง
ก็ขอเรียนเชิญที่ฮอตโตบันนะครับ
รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
มาแล้วคนนี้จีวอโคบองวา
ฮอตโตบันโอ้โหแต่ละเมนูน่าทานมาก

มาสองคำเพื่อนไปบ่อยนะคะ

หลายคนสงสัยว่าแป้งมันนี้มันแตกต่างยังไงบ้างค่ะ

ก็คือแป้งบันเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายแป้งสาระเป๋าผสมมันโถ
จะเป็นขนมปังประกบสองแผ่นอย่างนี้แต่วันนี้
ก็ดูดูวันนี้ทางร้านน่ารักมากนะ รายการเรื่องนี้ต้อง

มีแค่เฉพาะรายการเราเพราะว่าปริ้นชื่อรายการเรามา

เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าไปร้านฮอตโตบันนี่นะ
สิ่งที่ต้องสั่งคืออันนี้ตากล้องตามมาค่ะ
เป็น signature นี่ นี่ก็คือ อันนี้คืออะไรพี่แจ๊คเมนูนี้
ค่ะราคาเท่าไหร่นะพี่แจ๊ค
ไก่กรอบราคาแค่เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ก็คือตัวไก่เนี่ยจะเป็นไก่ปรุงรสนะคะ
ทอดออกมาแบบว่าทำให้กรอบสูตรพิเศษของร้านนะคะ
ซึ่งอร่อยมากจริงแล้วเขามีเป็นเซตด้วยนะคะ
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีอาหารมีเครื่องเคียงเยอะแยะมากมายเลย
พวกเฟรนด์ไฟล์ก็มีแล้วก็น้ำดงน้ำดื่ม
ทางร้านก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกสรรนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูข้างกันเลย
นี่ถ้าไปที่ร้านได้เป็นเซตแบบนี้เลย
เป็นไฟให้ด้วยใช่ค่ะน่ากินมาก
อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตก็คือเป็นอะไรนะ

เขาเอาแมงมุมมาใส่ให้เรากินเหรอ ไม่ใช่
เป็นปูนิ่มคุณผู้ชมค่ะนะคะปูนิ่มเนี่ยข้าง
ปูนิ่มเขาทอดมากรอบกำลังดีกรอบนอกนุ่มใน
เมื่อสักครู่เนี่ยแอบชิมไปหลังไมค์หลายอันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ยังมีอีกแป้งบันเขาต้องบอกนิดนึง
นุ่มจริงสมกับที่ลูกค้าทางร้านเขาการันตีมา

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าไปถึงร้านต้องสั่งจริงมันแปลกใหม่แล้วก็อร่อยรสชาติแบบ
ไม้นะคะดังโงะญี่ปุ่นนะคะเสียบแบบไม้คุณผู้ชมโอ้โห

แล้วเขาก็มีซอสพิเศษอย่างที่บอกไปนะคะซอสคุโรมิสึนั่นเองนะคะ
สีดำหน้าอะไรนะพี่แจ๊คเชอรี่ชิมสี สีดำหน้าถั่ว
นะคะอาซึกะอาซึกิ โหอร่อยไหมเออนะคะก็
ใครก็ไปสนใจก็ไปกันได้นะคะมีทั้งหมดหกสาขาทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ
แป้งมันหนึบ ชอบเหมือนไปอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ ใช่นะคะ ที่ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
แล้วก็ที่มเกษตรบางเขนรวมไปถึงที่จุฬาลงกรด้วยนะคะ
ต่างจังหวัดก็มีนะคะที่อุดรธานีที่เชอรี่เพิ่งไปมารวมไปถึงที่ขอนแก่นด้วยนะคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะห้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มคุณผู้ชม
สนใจนะคะก็โทรสอบถามกันได้ ศูนย์ แปด หก
สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่งนะน้อง พลอย ใช่ค่ะไอตัวซอสเนี่ยมันกำลังดีมากๆเลยนะส่วนตัวแป้งเนี่ยก็เหนียวหนุบๆกำลังดีคุณผู้ชมค่ะ